ทัยชาวบ้านเนี่ยนะคะไปขอโชคกุมารไอ้ไข่เนี่ย
ที่นี่วัดประจำที่เราไปแล้วสุดท้ายเขามีการล้วงด้วยค่ะ
ขออนุญาตบอกนิดนึงได้ไหม ผมไปมาแล้ว ค่ะ เฮ้ย
มาขิงใส่กันเลยเดี๋ยวนี้เลยวัดที่นี่คือวัดหนองทอง
นะอยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
คุณชนะคุณไปได้แล้วได้อะไรเดี๋ยวคุณค่อยเล่าเดี๋ยวคุณค่อยเล่ามามาขิงกัน เอาไว้ก่อนเรื่องของคุณเอาไว้ก่อน กำลังจะเล่าอยู่แล้วเชียว

บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาเดินทางมาที่วัดแห่งนี้
แล้วก็แวะไปที่ถ้ำเศรษฐีเพื่อขอโชคลาภจากกุมารไอ้ไข่เนื้อนี่แหละ

เออใช่คุณชนะเข้าไปมาแล้วแต่เดี๋ยวค่อยเล่า

หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยนะเขาได้โชคได้ลาบกันมากมายไง
ก็เลยนำน้ำแดงชุดทหารของเล่นมาถวายเป็นการขอบคุณกุมารไอ้ไข่นั่นเอง
แล้วก็มีการขอพรเพิ่มเติมเรื่องหน้าที่การงาน
ขอให้ค้าขายประสบความสำเร็จนะคะ
ก่อนที่จะจากลากันไปชาวบ้านบอกต้องได้ล้วงก่อนกลับ
ล้วงเลยค่ะล้วงในหายทองคำที่วางอยู่ด้านหน้าแหละ
ล้วงมาแล้วได้อะไรบ้าง

จริงนะคุณชนะเขาไปที่วัดนี้

เก็บไว้ก่อนเรื่องของคุณ เอาว่าไปว่าไป

ล้วงปองออกมาปรากฏว่า

แต่สุดท้ายนะคะก็บอกเลยกันว่า
เรื่องของการล้วงปิงปองก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงดวง
ไม่ใช่ทุกคนว่าจะออกมาล้วงยังไงแล้วจะได้อย่างนั้น